แสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวกันมาตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะคะ
สำหรับกรณีทุจริตเงินทอนวัด เพราะว่าทางกองปราบเนี่ยมีการนำกำลังเจ้าหน้าที่
ทั้งติดอาวุธครบมือทั้งคอมมันโด บุกค้นทั้งหมด สี่ วัดด้วยกันนะคะ
เป็น สาม วัดดังในกรุงเทพ แล้วก็มีวัดที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็จังหวัดสระบุรีเออจังหวัดสิงห์บุรี ด้วยครับ
ก็เป็นชื่อพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยที่มีหมายจับแล้วก็พยายามไปตามตัวมาได้ วัด
สามวัดคือวัดดังของกรุงเทพ วัดสะเกต วัด แล้วก็วัด อืม วัดสามพระยาวรวิหาร วัดสัมพันธวงศาราม
มีทั้งมหานิกายแล้วก็ธรรมยุทธ์ท่านผู้ชมครับ
อันนี้สืบเนื่องมาจากเรื่องของเงินทอนแต่จริงงานนี้ผมเรียกว่าเงินอมครับ
เงินอมมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคือเรื่องนี้เนี่ยกระทบต่อ พุทธศาสนา
แต่ก็ต้องแยกกันนะคุณมิ้นครับแยกกันเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับ
เรื่องนี้ในอดีตที่มีข่าวใหญ่พอกับอันนี้ก็คือเรื่องของคดีเครื่องราช
คดีเครื่องราชนั้นเป็นของผู้ช่วยของที่วัดเทพศิรินเจ้าคุณอุดม
อันนั้นคดีเครื่องราชซึ่งเป็นข่าวโด่งดัง วันนี้เนี่ยต้องมาพูดถึงคดีเงินอม
เงินอมวัดที่มีผลกระทบวันนี้คือกองปราบนำกำลังเป็นหมายจับเลยนะครับเป็นหมาย จับไปเลย ค่ะ
โดยท่านผู้การไมตรีนะฮะท่านผู้การไมตรีเนี่ยไปที่วัดสะเกดนะไปตั้งแต่เช้าก็ไปค้นไปหานะครับ
เจ้าอาวาสคือพระพรมสิทธินะฮะเจ้าอาวาสวัดสะเกดนะฮะไปถึงก็ไม่พบตัวเพราะส่งกำลังไปเฝ้าตั้งแต่เมื่อคืน ค่ะ
ทั้งประตูใหญ่ประตูเล็กที่วัดสะเกดก็ปรากฏว่ายังอยู่นะฮะเจ้าอาวาสยังอยู่คือพระพรหมสิทธิเนี่ยยังอยู่ที่วัดสะเกด
แต่พอไปตอนเช้านี้เนี่ยก็พบว่าไม่พบตัวและไปเจอผู้ช่วยผู้ช่วยเจ้าวาดสามคน
คดีนี้มันเป็นคดีของการฟอกเงินเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะไปที่แห่งที่สองคือวัดสัมพันธวงศ์
ก็มีพระพรหมสิทธิเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระพรหมสิทธินะครับก็ไม่อยู่ครับไม่เจอตัว
ไปแห่งที่สามคือวัดสามพระยา นะฮะก็พระพรหมดิลก พระพรหมดิลกเจอตัว นะครับทั้งหมดเนี่ยกองปราบก็นำไปที่ ที่กองปราบปรามนะฮะ ค่ะ อืมเจอค่ะ
ทำการสอบสวนอยู่ในขณะนี้ อันนี้สืบเนื่องมาจากเรื่องของ
เงินทอนวัดนะฮะล็อตที่มีสำนักพุทธ
ปรากฏว่าสองคนแล้วนะคุณมิ้น
พอสองคนคือพนมสอนศิลป์แล้วก็นพรัช
ทั้งสองคนหนีไปแล้วต่าง ต่างประเทศนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เลียงให้ฟังนะฮะส่วนอีกคดีหนึ่งแหม อืม

โดนไปด้วยคือโดนแล้วครับพระพุทธอิสระที่ชอบออกมาให้ความเห็นแล้วก็เป็น ร่วม กับ กับกปปส นะในปี สองพันห้า ค่ะมีความ เคลื่อนไหวการเมืองอืม
ตอนนั้นถ้าจำได้คุณมิ้นก็คือปิดถนนแจ้งวัฒนะ
วัฒนะเป็นเวทีแจ้งวัฒนะ
พุทธอิสระก็ไปทางวัดอ้อน้อยเนี่ยก็ไปตั้งกองกองกำลังไว้ที่ปิดจึงแจ้งประทะใกล้ศูนย์ราชการ ค่ะ
ระหว่างนั้นมีตำรวจสันติบาลผ่านไปสองคน
ก็ปรากฏว่าทางกาดของ พุทธอิสระเนี่ยพระพุทธอิสระเนี่ยจับตัวไว้นะฮะแล้วก็ เอาปืน
เอาปืนของตำรวจทั้งสองคนนั้นไปในขณะนั้นก็มีกาดสองคนและมีพุทธอิสระ
อันนี้ก็เข้าข้อหาสนับสนุนปล้นทรัพย์ นะฮะและเข้าข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรเพราะว่า ค่ะ

ก็เข้าข่ายปล้นทรัพย์เข้าข่ายอ้างยี่ซ่องโจร
อีกคดีหนึ่งก็คดีปลอมพระปรมาพิไทย
ที่เอามีเลือดตัวเองใส่เข้าเป็นมวลสารแล้วก็อ้าง พระปรมาพิไทยว่าได้รับคือ
พระปรมาภิไธยจะใช้ได้เนี่ยต้องได้รับอนุญาต

จากสำนักพระราชวังจะไปเขียนซีซัวอ้างซีซัวนะ
มั่วไม่ได้เพราะมีกฎหมายอยู่ก็คือมาตราสองห้าศูนย์กับสองห้า
อันนี้ก็โดนห้าถึงสิบปีนะโดนไปนี่ผมว่าพุทธอิสระนี่อ่วมเลย
อ่วมเลยครับตอนนี้ก็อยู่ที่กองปราบเหมือนกัน
วันนี้เป็นเรื่องของพระล้วนเป็นข่าวใหญ่ครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ทีนี้คุณมิ้นทราบไหมครับ ว่า เรื่องนี้ ผมก็ไปมาจะไล่เลียงให้ฟัง
เมื่อเช้าคุณชุวิตก็ไปมามิ้นเห็นภาพอยู่

เป็นวัดโบราณแล้วรัชกาลที่หนึ่งก็ไปปฏิสังขร
ในสมัยราชการที่สี่ก็ไปทำสร้างภูเขาทอง
เป็นวัด ผมพูดจริงๆว่า คน ไทยหรือคนในกรุงเทพนี้รู้จักดี
วัดสะเกดเนี่ยนะฮะ พระพรหมสิทธิเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส นะฮะเวลาที่
เวลาที่เรื่องเงินตัวนี้นะฮะเวลาที่จะได้เนี่ยก็
พูดง่ายว่าเริ่มต้นมาจากสตงก่อน
สตงไปตรวจพบว่ามีความผิดปกติ
ทำนองเดียวกับคดีเครื่องราชสมัยเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน
คดีเครื่องราชก็เช่นกันมีความผิดปกติ

เลขใบอนุโมทนาบัตรนะจากห้าร้อยแก้เป็นห้าหมื่นจากใกล้ใกล้เป็นห้าแสนนะฮะ
และก็ไปขอเครื่องราชว่าทำคุณประโยชน์นะฮะ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเงินทอนคือเริ่มต้นมาจากสำนัก พุทธก่อน

สำนักพุทธก่อนนะฮะซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมีอยู่สองคน
นะฮะในปีนั้นมีคือพนม นะฮะพนมนะฮะพนมเป็นผอ.
พออีกคนนึงก็คือนพรัตน์นะฮะนพรัตน์
คดีนี้เนี่ยสมมุติแล้วกันนะว่าคุณมิ้นครับ
เขาจะไปวัดไหนนะคุณว่าต้องรู้จักไหม
จู่จะไปคุยกับเจ้าอาวาสคือเจ้าอาวาสเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ต้องเป็นเจ้าพนักงาน
ถือเป็นเจ้าพนักงานถือว่ามีหน้าที่
เพราะว่าต้องดูแลเซ็นทั้งเงินออกเงินเข้าอะไรต่าง
เวลาที่ได้รับเงินอุดหนุน เงินอุดหนุนเนี่ยสำนักพุทธก็จะจัดสรรมา
เป็นเงินอุดหนุนเรื่องเกี่ยวกับการอบรมพระธรรมวินัย
หรือว่าเรื่องต่างที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา
ทีนี้เวลาไปนำเสนอเนี่ยส่วนกลางเนี่ยสำนักพุทธเนี่ย
จะต้องเข้าไปคุย นะกับเจ้าอาวาสซะก่อน สังเกตได้ว่าแต่ละที่เนี่ย อืม ค่ะ
จะมีความสนิทสนมกันเช่นจะผ่านทางผู้ เลขา
เลขาของเจ้าวาดบ้างหรือว่าคนสนิทบ้าง
เมื่อไปคุยกับคุณมิ้นไปคุยกับเจ้าวาดก็จะ
ว่าจะเสนอโครงการนะโครงการเนี่ยมันก็คงเข้ามัน
ผมดูเนี่ยนะมันก็มีอยู่เกี่ยวกับโครงการนี้
อยู่สองโครงการโครงการก็คือโครงการอบรมคุณธรรม
กับโรงเรียน ปริยัติธรรมทีนี้โรงเรียนปริยัติธรรมเนี่ยโรงเรียนปริยัติธรรม
มันมีสองอันสองสายคือสายอะไรครับสายสามัญ
กับสายบาลีเขามีโรงเรียนสอนโรงเรียนปริยัติปริยัติธรรม
สองสายนะครับส่วนโครงการอบรมคุณธรรมก็เป็นอีกอันหนึ่ง
สำนักพุทธทำเสนอไปนะฮะก็พบว่ามีการนำเสนอเนี่ย
ที่บอกว่าเป็นเงินทอนในกรณีเขามีอยู่สามล็อต
ที่เป็นผู้ต้องหาในคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินทอน
ทั้งหมดสามล็อตแล้วล็อตสุดท้ายล็อตที่สามเนี่ย
ล็อตที่สามเนี่ยก็คือล็อตของสามวัดดังนี่แหละครับ

ใช่ครับทีนี้พอตกลงเจรจาตกลงกันเนี่ยก็จะจัดงบจากส่วนกลางมา
จัดงบเป็นส่วนกลางมาในงบนี้ก็มีแต่ละปีด้วยนะ

ปีด้วยไม่ใช่ว่ามาจัดมาทีเดียวนะฮะมีกันทุกปีแหละครับ
มีกันทุกปีฉันจนอิ่มจีวอนปิวเลยนะครับ
บัญชีเวลาจัดงบมาเนี่ยก็จะเข้ามาที่บัญชีวัด

พอเข้าบัญชีวัดเนี่ยซึ่งใครเซ็นครับ

ถูกต้องครับ ถ้าเจ้าอาวาสหรือว่าอาจจะมีผู้ช่วยเจ้าอาวาสเซ็นร่วม
จะเซ็นสองคนเซ็นสองคนซึ่งมีระดับที่ว่าเป็นเจ้าอาวาส
หรือผู้ช่วยอันนี้แล้วแต่นะครับ
เมื่อเข้าบัญชีวัดเข้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการโอนไปที่บัญชีคนนอก
โอนจากบัญชีวัดเข้าไปบัญชีคนนอกซึ่งการตรวจสอบเนี่ย
ตรวจสอบของกองปราบนี่ก็ตรวจสอบร่วมกับปปง
เขาเรียกว่าเส้นทางการเงินเส้นทางการเงินเห็นแล้วว่าโอนจากบัญชีวัดเนี่ย
เข้ามาบัญชีบุคคลภายนอกซึ่งคุณมิ้นมันเป็นไปได้ไหม

ใช่ครับเพราะว่าเข้าไปบัญชีวัดก็ต้องเข้าไปอบรมเข้าไป
นั่นใช้ไอ้นั่นใช้ไอ้นี่ คือวัดต้องเป็นคนจัดสรรไม่ใช่บุคคล
เงินทั้งก้อนเข้าไปที่บัญชีคนนอก
แล้วบัญชีคนนอกก็โอนเข้ามาบัญชีส่วนตัวอีก
หรือโอนจากบัญชีวัดเข้าบัญชีส่วนตัวไปเลย
ซึ่งเดี๋ยวผมมาขยายความให้ฟังในเบรกถัดไปครับ

คะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า พระพุทธอิสระ

ผมบางทีก็สงสัยอยู่นะเพราะว่าพระคงจะเป็นพระการเมือง
หลายคนบอกเหมือนกันว่าเอ๊ะไม่แปลกใจที่วันนี้มาถึงเพราะว่า
เหตุการณ์นี้ควรจะได้เห็นตามหน้าข่าวตั้งนานแล้วหรือเปล่า
คือตอนนั้นนะท่านผู้ชมคงจำเอ่อ
ชื่อเสียงของพุทธอิสระได้ อืม
ไปร่วมมือกับกปปศในการปิดถนนนะครับเมื่อปีห้าเจ็ด

เอาแล้วว่าตัวตนของพุทธอิสระเนี่ยผมคงไม่พูดถึงเรื่องของการเมืองนะ
แต่มักจะออกมามีความเห็นไปในเรื่องของการเมือง
แล้วก็มีความรุนแรงในสมัยที่ตอนกปปศปิด
ตอนที่ถนนแจ้งวัฒนะศูนย์ราชการนั้นพุทธอิสระนั้นจะมีข่าวใหญ่
ทีนี้ในช่วงนั้นถ้าจำได้ผมคงจำได้อยู่ว่า
มีตำรวจสันติบาลเนี่ยก็ขับรถไป ค่ะ
ก็ปรากฏว่าถูกกาดเนี่ยกาดของพุทธอิสระเนี่ยจับตัว
แล้วตัวแกเนี่ยก็นั่ง
ตำรวจสองคนก็นั่ง คุกเข่า
หาว่าตำรวจเนี่ยเป็นสายหรือเป็นอะไรเนี่ยแหละครับ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นข่าวคือข่าวมันหลายข่าวในช่วงนั้นนะครับ
ก็ปรากฏว่าถูกทำร้ายร่างกายนะฮะและถูกเอาปืน
ปืนของตำรวจเนี่ยนะสองกระบอกเนี่ยเอาไป
ก็ในช่วงนั้นเป็นข่าวอยู่สักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่ามันมีข่าวเรื่องของการประท้วงการอะไรไป ใช่ค่ะ
ดังนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าโดนครับ
คือตำรวจออกเป็นหมายจับในคดีสนับสนุนให้ปล้นทรัพย์
ผมจะพูดในคดีนี้ซะก่อนนะครับเพราะว่าถ้าพูดเยอะเนี่ยเวลามันจะไม่ทัน
พุทธอิสระนี่คือเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยหรอกครับนะ
พระสุวิทย์นี่แหละครับนะฮะปรากฏว่าสนับสนุนปล้นทรัพย์เนี่ย
คุณมิ้นท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อเป็นผู้สนับสนุนก็ต้องมีตัวการ ค่ะ
ตัวการก็คือกาดสองคนนี่แหละครับของ พุทธอิสระนี่แหละครับนะที่เอาไปที่เป็นคนเอาไป
ส่วนตัวสนับสนุนก็นั่งบัญชาการนั่งอยู่แต่ว่าเอาละเขาก็ตั้งเป็นว่าสนับสนุนปล้น ทรัพย์อืม
ข้อหานี้ถ้าเป็นผู้สนับสนุนคุณมิ้นคงจำได้นะโดนเท่าไหร่ หนึ่งใน
ในสามโดนสองในสามเลยนะครับ
ก็หมายความว่าถ้าเขาโดนกันสิบสองปีสิบสามปีเนี่ยก็ต้องมีแล้วครับ เจ็ดแปด ปีนะครับ
เพราะว่าเป็นตัวสนับสนุนอีกอันหนึ่งคืออ้างยี่ซ่องโจร
ข้อหานี้นี่ยอดฮิตจริงนะคะ ใช่มันน่าจะตั้งมาซะนานนะนะ
อ้างยี่ซ่องโจรโดนไปด้วยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็น สามคน นะสามคนมันเกินเกินนะ
ปล้นทรัพย์เนี่ยถ้าถ้าเกินสามหรือสามเนี่ยก็โดนเข้าหาปล้นทรัพย์
ค่ะนะฮะส่วนเนี้ยนี้เนี่ยจะเป็นอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยเกินสอง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เคยโดนด้วยนะ เคยโดนมาแล้วด้วยนะอั้งยี่ซ่องโจรเนี่ย
โอ้โหนี่ท่าทางจะไม่ได้วิจารณ์การเมืองแล้วนะ คือต้องบอกว่า
ตอนช่วงที่เขาเป็นหัวหน้ากปปศฝั่งเวทีแจ้งวัฒนะโดนไปแปดข้อหา
ข้อหานักลึ่มเลยเพิ่งจะได้ประกันตัวมาเองแล้วก็มาโดนอันนี้ล่าสุด
หลายคนบอกคราวนี้ได้อิสระของจริงเลยล่ะ อ่าอ้างยี่ซ่องโจรก็ถ้าเกิดสมาชิกก็โดน หนึ่งถึงเจ็ด ปี
ถ้าเป็นหัวหน้านี่หนึ่งถึงสิบ ที่สำคัญที่สำคัญเนี่ยผมคงจะไม่พูดไม่ได้ โอ้โห
อันนี้เป็นอีกเป็นส่วนหนึ่งนะและอีกส่วนหนึ่ง คุณมิ้นผมเนี่ยนะจะบอกให้เนี่ยผมเด็กวัดนะ
ผมเรียนหนังสือในที่วัดเทพศิรินนะครับ อ่านะฮะวัดเทพศิรินเนี่ยคือการที่ เอ่อเขาเรียกอะไร
เขาจะทำพระเนี่ย ก็มักจะอ้างแหละครับว่าพระนั้นโอ้โหต้องมีพระนี้ ค่ะ
คือการสร้างพระเนี่ยเพื่อให้คนนิยมชมชอบหรือคนมาเช่าพระเนี่ยที่ตัวเองสร้าง
นี่หมายถึงพระเครื่องเหรอคะในแต่ละรุ่นแต่ละ
คือไม่ว่าพระเครื่องหรือพระบูชานี่แหละครับคุณมิ้นนะมันจะต้องมีวิธีการทำนะ
วิธีการทำที่ว่านี่คือคือการอ้างแหละครับบางทีก็อ้างฟ้าดิน
นั่นแหละครับคือมวลสารที่ผมกำลังจะพูดคำว่ามวลสารเนี่ย
ก็จะต้องอ้างถึงความศักดิ์สิทธิ์อ้างถึงพระเกจิอาจารย์
เอามานั่งสวดแล้วก็ทำพิธี
ทีนี้อ้างอย่างนั้นมันยังพอทำเนาแต่ไปอ้างการพระปรมาพิไทยเลยนะ
ถ้าอ้างอันนี้เนี่ยหนักครับเพราะว่ามันมีกฎหมายกำหนดไว้เลยนะฮะ
หมายในเรื่องมาตราของ สองร้อยห้าสิบ นะฮะ
กับสองห้าสองก็คือ ผู้ใดทำปลอมขึ้นซึ่งดวงตราแผ่นดินรอยตราแผ่นดินหรือพระปรมาภิไธย
อันนี้ชัดเลยครับเพราะว่ามันระบุอยู่ในมาตรา สองร้อยห้าสิบ นะกรณีปลอมพระปรมาภิไธย

ถึงสิบปี นะฮะ
นี่รวมกันไปนี่เกินสิบไปหมดแล้วนะคะเนี่ย คือ
คืองานนี้เนี่ยผมถึงบอกไงคงจะไม่ได้ไปพูดเรื่องการเมืองแล้วครับ
เพราะว่าต้องไปพูดเรื่องการแก้ตัวซึ่งคดีมาเป็นหางว่าว

คดีนี้มันอยู่ที่มสองห้าศูนย์ห้าสิบปีอ้างยี่ซ่องโจรสนับสนุนให้ปล้นทรัพย์

พุทธอิสระนี่ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะมีวันนี้
แต่ว่าวันนี้ก็มาเจอเกิดการกระทำมาในอดีตโดยทั้งสิ้น นะฮะคุณคุณ ค่ะ
คุณมิ้นตอนนี้เนี่ยคุณคงสงสัยแล้วเหมือนกับท่านผู้ชมคงสงสัยอย่างนี้จะศึกไหมเนี่ย
เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเยอะมากนะถามว่าแบบนี้คือโอเคจริงอยู่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่ถูกตัดสินว่าผิดจริง
แต่ว่าไอ้การกระทำที่ถูกกล่าวหามาหรือการกระทำที่มันออกมาเป็นหมายจับแบบนี้
มันไม่ใช่กิจของสงฆ์มันผิดวินัยสงฆ์แบบนี้มันจะต้องศึกเลยไหมคะตามกฎของสงฆ์เนี่ย
ก็จริงเนี่ยนะครับปราชิกนะฮะ การที่จะศึกไม่ศึกเนี่ยอยู่ที่ศาลจะให้ประกันไหมครับ
เพราะว่านี่เกินไปออกหมายจับจริงเนี่ยถ้าออกหมายจับเนี่ย
นั่นน่ะสิคือมันเป็นหมายจับแล้วอะ
ถ้าเป็นหมายจับแล้วมันต้องมีมูลนะจริงเนี่ยก็ต้องรู้ตัวแล้วนะฮะ
คือถ้าไปที่ศาลแล้วเกิดสารไม่ให้ประกันตัวเนี่ยจบครับ
ถ้าศาลไม่ให้ประกันตัวนะซึ่งกรณีของพระ ของพุทธอิสระเนี่ยนะ ไปศาลอาญารัชดา ค่ะ
สารอาญารัชดาถ้าเกิดศาลเนี่ยท่านไม่ให้ประกันตัวขึ้นมาแล้วศึกครับ

แล้วก็อย่างกรณีของพระราชปัญญาเจ้าคุณอุดมที่วัดเทพศิรินเนี่ย
ที่สมัยคดีเครื่องราชเนี่ยจะขออยู่สามอย่างเลยครับว่าตอนศึกเนี่ยคือน้ำตาไหลเลย
ขอชุดขาวขอไปไหว้พระประธานขอไปลาพระผู้ใหญ่
อันนี้เนี่ยแต่ก่อนศึกเนี่ยนะก็มักจะมีการขอแบบนี้
ทีนี้คดีเงินอมวัดเนี่ยนะคือผมว่าใช้เงินอมนะคุณมิ้นนะ
เพราะว่าเขาเอาไปทั้งก้อนเขาเอาไปทั้งก้อนคือเขาไม่ได้ทอนมา
อันนี้เป็นการอมทั้งก้อนนะฮะคดีนี้ก็ไม่น้อยเชียวเดียวนะฮะ
ทีนี้มันโยงถึงหลายวันก่อนที่จำได้ไหมครับ
ที่ไปจับร้อยตรีร้อยโท
มีบุกบ้านร้อยโททิติทัศน์
ที่หมู่บ้านศรีวรีนะครับซึ่งตั้งเป็นสำนักงานของหจกดีดี

นั่นนะครับทั้งหมดของโครงการของวัดสะเกดเนี่ยนะครับสามสิบสองล้าน
ซึ่งโอนเข้าไปหานุสลาซึ่งเป็นแม่บ้านนะฮะเป็นแม่บ้านนะยี่สิบห้าล้าน
โอนไปในผัวอีกชื่อธีรพงศ์ใช่ไหม
เจ็ดล้านคุณคิดดูดิตัวเลขเป้งเลย
ก็ปปงอีกครับเขาสอบเส้นทางการเงินได้
ส่วนที่เหลือก็เอาไปที่สิบสองวัดที่ต่างจังหวัด
ซึ่งอ้างว่าจะไปอบรมในโครงการโรงเรียนปริยัติธรรม
สายสามัญ ซึ่งปรากฏว่าจริงเนี่ย ไม่มีโรงเรียนนี้
ไม่มีโรงเรียนปริยติธรรม
ไม่มีโรงเรียนแต่เอาเงินเนี่ยอ้างว่าจากสำนักพุทธเนี่ย
ส่งมาเพื่อที่จะไปใช้ในโรงเรียนปริยติธรรม
คุณมิ้นคงงงไหมไม่มีโรงเรียน
คือเหมือนเขาบอกว่าตรงนี้ก็ต้องฟังสองด้าน
อาจจะเป็นงบที่ถูกจัดสรรมาแต่ที่นี่ไม่มี
เขาก็เลยอาจจะโอนย้ายออกไปให้กับที่อื่นที่เขามีหรือเปล่า
คือเงินหลวงไม่สามารถทำอย่างนั้นได้
วัตถุประสงค์ใดเอามาก็ต้องไปใช้ในวัตถุประสงค์นั้น
ถ้าไม่งั้นก็ต้องส่งคืนหลวง
เพราะฉะนั้นความผิดเนี่ยค่อนข้างที่จะชัด
ผมมีโอกาสคุยกับท่านผู้การไมตรีฉิมเฉิด
ท่านบอกว่าก็กองปราบแล้วครับเป็นที่พึ่งสุดท้าย
คดีไปค้างอยู่ที่โรงพักเนี่ยเสียตั้งหลายปี

ที่โรงพักถ้าจำไม่ผิดก็ที่โรงพักทุ่งสองห้อง

ถ้าเกิดไม่ไปทำเนี่ยถ้ากองปราบไม่ไปทำเนี่ย

ดังนั้นกองปราบงานนี้ถือว่าจะต้องให้เครดิตมากครับ
เรื่องนี้ก็ต้องดูกันต่อถ้าขนาดกองปราบลงมาลงมือขนาดนี้แล้วนะคะ

อันนี้อาจจะจบเร็วก็ได้เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะชัดเจนหน่อย
แต่ว่าในกรณีเรื่องของเงินทอนวัดทุจริตเนี่ย
ยังมีอีกหลายพระอีกหลายรูป

เรื่องนี้ต้องตามกันต่อแล้วก็เรื่องของเส้นทางการเงินด้วยนะคะ

เขาไม่ได้บรรจุกีฬาความหวังเหรียญทองของไทยลงไปด้วย
เรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามกับคุณพิชชี่วรรณฑรนะคะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วสวัสดีค่ะ